มาดูเหตุการณ์ที่ชนบุรีฮะชาวบ้านแจ้งไว้
มีผู้ชายคนหนึ่งปีนขึ้นเดินตามหลังคาของทาวน์ฮาวส์
ทางเข้าหลังคามันจะติดกันใช่ไหมปีนไปปีนมาอยู่ตามนี้นะฮะ
หรือไม่ก็บางทีมาโผล่ตรงระเบียงอย่างนี้เดินไปเดินมาแบบนี้นะครับ
ซึ่งคนที่แจ้งตำรวจก็คือนายจีรายุทธ์ชนอิสระปัดกุลนะฮะ
ผู้รับเหมาทำไฟฟ้าโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่ง
มีคนร้ายเป็นชายรูปร่างผอมสูงสวมเสื้อสีเขียว
มายืนท่าทางมีพิรุษอยู่บนระเบียงหลังบ้านชั้น๒

ในซอยทุ่งสะสองตำบลเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะครับ
โดยมีกลุ่มลูกน้องหลายคนเห็นผู้ชายแปลกหน้าคนนี้
ไม่รู้ปีนมาจากไหนแต่มาเดินอยู่ตามนี้คุณ
เออมาเดินอยู่ส่องห้องอยู่ตามเมนต์นี้ฮะ
ตำรวจสพเสม็ดจึงรุดไปที่เกิดเหตุ
ก็เพราะว่ามีชาวบ้านออกมายืนเกาะกลุ่มอยู่หน้าบ้าน
เพราะหนีออกมาจากบ้านไงกลัว
กลัวว่าคนร้ายจะเข้าไปในบ้านและก่อเหตุอะไรก็ตามที่
ก็ไม่รู้แหละว่ามาทำไมมีวัตถุประสงค์อะไร
ตรงนั้นมันเป็นทาวน์เฮาส์เกือบสิบห้องต่อกัน
แล้วก็นายจิรยุทธ์ผู้แจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ย
เช่าไว้ให้กับลูกจ้างที่เป็นช่างทำไฟ
กลางวันผู้ชายเป็นช่างก็จะไปทำงานตามไซส์งานข้างนอก
ส่วนสาวที่เป็นภรรยาของช่างบ้าง
เป็นลูกสาวบ้างหรือว่าเป็นญาติผู้หญิงบ้าง
ก็จะอยู่ห้องกันเองทำให้ผู้หญิงหวาดกลัว
แต่ทีนี้ครับตำรวจเข้าไปไม่เจอใคร
ฟังเสียงคนแจ้งกันก่อนนะฮะ
กลางวันนี่มีแต่ผู้หญิงอยู่ใช่ป่ะ ใช่ครับ ออกไปทำงานกันหมด อันนี้เขาทำทำโอด้วย ครับ อยู่สองคน อ๋อครับ อันนี้
นี่ฮะตัวคนร้ายเองก็บุกมาตอนฟ้าแจ้งเลยนะ
คือสว่างแบบนี้นะครับแล้วก็เดินไปเดินมา
หวั่นเกรงว่าจะเข้ามาทำอะไร
กับผู้หญิงที่พักอาศัยอยู่หรือเปล่านะฮะ
เมื่อตำรวจกว่าสิบนายมาถึงก็พยายามเข้าจู่โจม
หมายจะเข้าไปจับคนร้ายไว้คนร้ายเข้าไปหลบอยู่ในห้องหรือเปล่า
แต่ปรากฏว่าเข้าไปค้นทั้งในห้องทั้งตามระเบียงต่าง

ทีนี้บรรดาสาวก็พากันหวาดกลัว
เพราะเคยเห็นคนร้ายรายนี้มาป้วนเปี้ยนอยู่แถวระแวกนี้บ่อยแล้ว
แต่จับกลุ่มตัวไม่ได้สักทีนะครับ
ด้านตำรวจบอกว่าจะตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเพื่อติดตามคนร้าย
คาดว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนในระแวกใกล้เคียง
เพราะมีหลายคนเห็นใบหน้ารูปร่างและจำได้ว่าเห็นหน้าบ่อยนะครับ
ก็ฝากตำรวจด้วยในการที่จะตามตัวให้หน่อยนะฮะ